ชั้นเดียวค่ะถล่มลงมาในขณะที่สมาชิก
มาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุยเลยนะคะทั้งห้าคนก็คือติด
อยู่ใต้ซากบ้านนะคะกู้ภัยรีบลงพื้นที่ช่วยเหลือนะคะ
นำส่งโรงพยาบาลสองคน
กู้ภัยมูลนิธิสว่างเบนจธรรมสมุทรสงครามค่ะ

ที่ติดอยู่ในซากบ้านไม้ชั้นเดียวในซอยถนอมสุขสำราญที่ตำบลแหลมใหญ่นะคะ
คนเจ็บเนี่ยคือคุณยายสมปรุงค่ะแกอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
เจ็บที่หน้านะคะช้ำไปหมดเลยเพราะถูกเสาบ้านทับ
คนที่สองคือคุณป้าอรสานะคะ
บาดเจ็บที่หัวไหล่ข้างขวาเพราะว่าถูกเสาไม้กระแทกค่ะ
เจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
เบื้องต้นหลังนี้เนี่ยอยู่กันห้าคนนะคะ
ก็คือมีคุณยายสมปรุงมีคุณป้าอรสามีนายสงกราน
แล้วก็มีนางสาวอริสราแล้วก็นายสุธิราชนะคะ
ซึ่งคนบาดเจ็บมีสองคนอีกสามคนไม่ได้เจ็บ
ก่อนเกิดเหตุทุกคนหลับอยู่ค่ะเพราะเพิ่งกลับมาจากขายของ
แล้วอยู่บ้านก็พังคลื่นลงมาเลยนะคะ
เพื่อนบ้านบอกว่าก่อนหน้านี้เคยเตือนเจ้าของบ้านหลังนี้แล้วนะว่าอย่าอยู่เลย
เพราะเสาบ้านมันเอียงแล้วนะแล้วยิ่งช่วงเย็นแหม่ตามความเชื่อ
บอกมีนกเขาแมวมาเกาะหน้าบ้านด้วยเลย
เป็นห่วงอยู่นี่เสาบ้านเสาปูนะพี่อุ๋ยหักแบบนี้เลยค่ะ
เคยนะพอมีปั๊บพอมันมาปั๊บมันต้องมีเหตุแน่นอน
ผมก็เลยบอกว่าให้มันไปคาดแค้วกันไปนะบอกว่าอย่ามาทักมาทายอะไรไปเลย
ก็ดีนะไม่เป็นไรนะ เหมือนคาดแค้วอะ

แย่มากแล้ว แย่มากแล้วเพราะว่า ฟองน้ำมันหล่นมาแล้ว
อืมครับ อ่า เรือนั่นน่ะ

เสามันต่อตรงกันหมดเลย

สร้างที่เก็บข้าวของชั่วคราว
เจอลูกหมาสามตัวถูกขังอยู่ในกรง

เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่รีบเอาน้ำให้ดื่ม

เจ้าหน้าที่พมแล้วก็พระครูพิสิทธิประชานาศ

วัดอินทรารามนะคะรองเจ้าคณะอำเภออัมพวา

กับข้าวสารอีกสามสิบกิโลกรัม

แกถูกเสาบ้านทับตรงหน้าค่ะ
มองไม่เห็นไม่รู้จะทำยังไง
ดีมีลูกมาช่วยเอาไว้ทัน
เนี่ยกูแย่แล้วเสียงก็แห้ง
มีทางเดียวคือเราหนุนหมอนอยู่ใช่ไหม หนุนหมอนอยู่แล้วมันแบบว่า อืมอืม

พอเราบอกว่าเอาหมอนออกให้กู

พอเอาออกปุ๊บมันก็จะหลวม

อยู่คนเดียวตายไปแล้ว
สำหรับสาเหตุที่บ้านพังนะคะเจ้าหน้าที่บอกว่า

ประเด็นคือในระยะสองปีนี้นะ
ครอบครัวนี้น่าสงสารมากพี่อุ๋ย

แต่บ้านหลังนั้นถูกไฟไหม้ค่ะ
แล้วรถกระบะที่เขาใช้ค้าขายก็

ย้ายมาอยู่บ้านนี้บ้านถล่มอีก